เรื่องนี้คนก็วิภาควิจารณ์กันในโลกโซเชียลจริงๆนะ

ส่งพัสดุ ส่งเอกสาร ส่งอาหารเออ
ส่งอย่างเดียวไม่พอสอดแนมด้วยจ้ะ

ใช่สืบจับกิ๊กเคยได้ยินสายลับจับบ้าน เล็กใช่ไหม สายลับจับเออใช
นี่คือต้องแตกลายอาชีพเหรอคะ
เดี๋ยวต้องมาดูนะคุณผู้ชมเพราะอะไรคะครับ
ในโลกโซเชียลมีเดียเขาก็มีการแชร์กัน
คือเขาโพสต์ลงในเพจค่ะ
กูขับไลน์กูขับไลน์แมน
ทางแชทนี่เขียนว่าอะไรอาหารพี่เอาไปทานได้เลย

เนี่ยคุณผู้ชมคือเขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เหรอ
ใครที่แบบแอบมีบ้านเล็กบ้านน้อยซุกเมียซุกกิ๊กเนี่ย

หรือ ใดแล้วนี่เป็นยังไงคะ เออ

บอกว่าเคยเจอลูกค้าจ้างให้ไปถ่ายรูปรถของสามี
ว่าเอ๊ะเนี่ยผัวฉันเนี่ยแอบไปจอดรถอยู่บ้านเมียน้อยหรือเปล่า
แต่กลัวกลัวผัวเขาจะทำจำทะเบียนรถผมได้
แล้วมาแจ้งบริษัทต้นสังกัดผมนี่ซวยแน่เลย

แต่โทรบอกว่าให้ไปส่องดูรถแถวนั้นเป็นของแถมหน่อย

คือเอาการกดจบงานเนี่ยมาบอกน้องๆเดี๋ยวพี่กดจบงานให้น้องดู
น้องดูให้หน่อยว่าเห็นรถใครมาจอดอยู่บ้างหรือเปล่า

เออ มีการเปิดตัวบริการแบบนี้ทีเนี้ย
หลายคนก็อยากรู้ว่ามันจริงหรือเปล่า
มันเป็นการสร้างคอนเทนต์อย่างเดียวหรือเปล่า

ไปถามรายเดอร์แถวแถวไซน้อยนนทบุรี
ก็เป็นคนเดียวกับที่โพสต์ในเฟซบุ๊กนั่นแหละค่ะ

คุณจินบอกแบบนี้คือเมื่อตอนตีหนึ่งเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมา
ผมก็กดออเดอร์รับลูกค้าตามปกติ
ปรากฏว่ามีลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยนะเขาสั่ง
เขาสั่งอาหารให้ไปส่งที่หมู่บ้านหนึ่งแถวบางใหญ่
ทีนี้พอผมไปรับอาหารแล้วปั๊บผมก็อะ

ปรากฏว่าลูกค้าผู้หญิงคนนั้น

น้องเอาไปกินได้เลยเมื่อกี้ที่ดอมถามไง
เห็นไหมข้อความนั้นน่ะน้องเอาไปกินได้เลย

น้องดูให้พี่หน่อยสิว่ามีรถ
ป้ายทะเบียนนี้จอดอยู่หน้าบ้านป่ะ

น้องไม่ต้องทำอะไรน้องเอามือถือน้องอะ
ถ่ายรูปแล้วส่งรูปมาให้พี่ดูไป

รายเดอร์นะเขาก็ไปตามพิกัดที่มีการปักหมุดใช่ไหม

ถามว่าเจออะไรเจอบ้านค่ะ
เจอบ้านหลังนั้นแล้วถามว่าเจอรถไหม

ตอนนั้นน่ะอารมณ์รายเดอร์ไม่ได้คิดอะไรหรอก

ลองฟังคุณจินเขาเล่าหน่อยค่ะ
คือจริงอยากทำไม่ได้อยากทำ
แต่ว่าคือเขา

จะยกเลิกสักงานหนึ่งมันโอ้โหติดต่ออะไร แล้วมันไกลด้วย
แต่ว่าแต่ว่าขั้นตอนการยกเลิกถ้ามันทำนั้น
มันมันค่อนข้างใช้เวลาเยอะ

คือจริงลูกค้าสั่งอาหารมันถูกต้องหมดทุกอย่างเลยนะ
แต่ถ้าสมมุติเกิดแบบว่าจะมากดยกเลิก
มันก็จะใช้เวลาอีกมันก็จะมีขั้นตอนอีกใช่ไหม
ก็เลยก็ทำตามที่ลูกค้าบอกแล้วกันอาหารเอาไปกินเองแล้วก็ไปดูบ้านนี้ให้หน่อย
เตือนนะระวังเอาไว้เลยนะบ้านไหนที่แอบไปมีกิ๊กไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยระวัง